มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
ประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกง
อัดกระสุนยิงแปดนัดใส่หนุ่มวัยสามสิบ

ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าขัดใจกันในร้านเหล้านั่นเองนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เสียชีวิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุ
เราดูภาพของภรรยาที่เสียอกเสียใจ
เพราะว่าสามีถูกยิงตายนะครับ
นะครับก็นี่แหละฮะเสียอกเสียใจนะฮะ

ผู้เสียชีวิตก็คือนายเวหาปัดมาอายุสามสิบสี่

ผู้เสียชีวิตถูกยิงตายกลายเป็นศพ
อยู่หน้าร้านค้าสทปลั๊กเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่ง
หมู่สิบเอ็ดตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
โดยตำรวจสพบางปะโกงรุดไปตรวจสอบ
พบว่านายเวหาถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าหลายจุดสำคัญเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ศีรษะหนึ่งนัดหัวไหล่หนึ่งนัดราวนมด้านขวาหนึ่งนัด
สีข้างซ้ายอีกสองนัดสะโพกอีกหนึ่งนัดแล้วก็ที่ขาซ้ายอีกสองนัด
เสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ท้ายรถกระบะ
ทะเบียนบ่อใบไม้นหนู เก้าหนึ่งแปดเจ็ด สระแก้วที่จอดอยู่ที่หน้าร้านนะครับ
โดยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบของกลางฮะ
ปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม หนึ่งปลอกตกอยู่ที่พื้นท้ายรถ
ส่วนอีกสามปลอกตกอยู่ที่ท้ายกระบะตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทางด้านเจ้าของร้านที่เกิดเหตุได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีลูกค้ามานั่งกินเหล้าที่ร้านอยู่สามโต๊ะนะครับ
ก็มีโต๊ะหนึ่งเป็นโต๊ะของผู้ตายโต๊ะของนายเวหาปัดมานะครับ
ผู้ตายนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน
ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งนะฮะก็เป็นโต๊ะของประธานสภาเทศบาล
ตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซามือยิงนี่แหละครับ
นั่งกินอยู่อีกโต๊ะหนึ่งระหว่างที่นั่งกินเนี่ย
ตัวผู้ตายกับตัวประธานสภาเทศบาลมือยิงเนี่ยเกิดมีปากเสียงกัน
แล้วก็มือยิงก็ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกาย

จากนั้นคนในร้านเองเจ้าของร้านแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้น
ก็มาห้ามปรามให้มีเรื่องมีราวกัน
เสร็จแล้วนะฮะประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกงเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้าน
ตอนแรกคนแถวร้านนึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันแล้วแยกย้ายกันแล้ว
แต่จู่นะครับประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกง
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หวนกลับมา
เดินมาถือปืนจ่อยิงนายเวหาผู้ตายทันที
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเพราะอัดกระสุนไปแปดนัดนะฮะ
ก่อนที่ประธานสภาเทศบาลตะบนบางประกงมือยิง
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ

วัชพงศ์อำพลชัยอายุประมาณหกสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาเทศบาลตะบนบางปะกง

ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

คือนายอำเภอธีระพรชูตรง
ก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายวัชพงศ์
ประธานสภาเทศบาลตะบนบางปะกงผู้ก่อเหตุหรือมือปืนเนี่ยนะครับ
ทั้งเรื่องของอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ว่าเป็นปืนที่ออกมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
รวมทั้งติดตามคดีว่ามีความผิดถึงขั้นไหนอย่างไร

ก็ต้องให้นายวัชพงศ์ออกจากราชการด้วยนะฮะอันนี้ความผิดทางวินัยด้วยนะครับ
ส่วนความผิดทางอาญาฆ่าคนตายก็ต้องให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ทีมข่าวทราบมานะฮะว่าผู้ก่อเหตุได้รู้จักติดต่อกับทางตำรวจเพื่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ยังไม่กำหนดไม่ระบุวันเวลาว่าจะเข้ามอบตัวเมื่อไหร่นะฮะ